มาดูเรื่องของวันที่สิบสามมิถุนายนในวันนี้นะครับ
วันนี้เป็นวันเสียชีวิตของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
วันนี้ครบรอบการจากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะฮะหรือว่าแม่พึ่ง
นี่นะครับ วันนี้ยี่สิบแปดปีแล้วนะถ้าเกิด คุณพุ่มพวงดวงจันทร์ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
จะอายุห้าสิบหกปีในปีนี้นี่ฮะแต่ว่าปีนี้ด้วยสถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับ
การที่จะจัดงานเหมือนกับปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการแสดงคอนเสิร์ต
เพื่อรำลึกถึงอันนี้งดไปก่อนนะครับแต่คุณจักรีนนะครับ
บรรณาธิการข่าวบันเทิงของเรานะครับนี่คุณไกรสอนนะสามีของคุณพุ่มพวง
แล้วก็ลูกชาย คุณเพชรหรือว่าน้องเพชรนี่นะฮะวันนี้ก็มานะครับ คุณเพชร
มาที่วัดภาษี ที่เอกมัยนะครับคุณไกรสอนแสงอนันต์นะครับ
แล้วก็ลูกชายก็คือเพชรนะครับมาทำพิธีบวงสวงแบบพรามหน้าหุ่นแม่พึ่ง
ซึ่งตั้งอยู่ที่สารานะครับก็มีป้ายทะเบียนแขวนเอาไว้ว่า
ที่ข้างหน้านะครับบ้านพุ่มพวง ห้าสิบเอ็ดทับสิบห้านี่นะครับ
ถ้าท่านผู้ชมมาถึงนะครับ ที่หุ่นเนี่ยได้เปลี่ยนชุดใหม่ใส่นะ
เป็นโค้ดสีเขียว สวยสะดุดตาเลยล่ะส่วนนี้เป็นป้ายที่ หน้าสารานะครับ ค่ะ
ตรงจุดนี้นะครับ ห้าสิบเอ็ดทับสิบห้านะบ้านพุ่มพวงนะครับ
แล้วที่หุ่นของแม่พึ่งนะครับวันนี้มีการเปลี่ยนชุดใหม่นะ
เป็นชุดโค้ดสีเขียวนะฮะแล้วก็มีหน้ากากอนามัยด้วย
แบบเข้าชุดเลยนะครับนี่ฮะทุกท่านที่มาก็สวมใส่หน้ากากอนามัยกันนะครับ
มีพิธีจุดทูบเชิญดวงวิญญาณของแม่พึ่งให้มาร่วมพิธีตามความเชื่อนะครับ
แล้วก็มีสิ่งที่ทุกคนบอกว่าโอ้โหเห็นแล้วก็ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้น
ค่ะ นี่ฮะเพราะว่ามีเลขจากควันทูบอะฮะเนี่ยฮะแล้วตกลงมาเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ
มันชัดมากอะครับ มันเห็นเป็นอย่างนี้เลยเหรอคะ?
เอาใครจะไปเชื่อ ออกมาเป็นแบบลักษณะแท่งทูบแล้วก็ชัดเลยตัวเลขอะ
อันนี้คือแบบเหมือนขี้ทูบใช่ไหมที่มันมันออกมาจากทูบอะ
พอเผาเสร็จแล้วอะพอไหม้อะเขายังเป็นก้านเป็นแท่งอย่างนี้อยู่อะเห็นไหมฮะ
ตรงนี้คนบอกโอ้โหแทบไม่ต้องดูว่าเลขอะไร
ไม่ต้องเดาเลยค่ะ เขียนตามได้เลยเนี่ย เห็นไหม ชัดเลยอะนะ
นี่ฮะหลายคนก็อึ้งแล้วก็บอกว่าปีก่อนก่อนนะ
แม่พึ่งไม่เคยให้เห็นตัวเลขชัดเจนแบบนี้เลย
ส่วนใหญ่จุดทูบเสร็จก็กลายเป็นผงทูบทันที
ซึ่งทางพรามที่มาทำพิธีบอกว่าสงสัยปีนี้แม่พึ่งจะใจดีนะ
เห็นใจชาวบ้านที่ถูกพิษโควิดสิบเก้าเล่นงาน
อืมก็เลยเห็นเนี่ยฮะจุดของผงทูบเนี่ยชัดเจนเลยนะครับ
ก็เป็นธรรมเนียมไปแล้วนะครับทุกปีนะครับท่านผู้ชมครับ
พอครบรอบวันจากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
หลังจากทำพิธีต่างเสร็จแล้ว
คุณไกรสอนแสงอนันต์สามีแล้วก็ลูกชายก็คือคุณเพชรนะครับ

เพื่อให้กับผู้ที่เดินทางมาร่วมพิธีนะครับ
แฟนเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
ผู้ที่เดินทางมาเนี่ยจะได้เอาไปซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ

แต่ปีนี้เปลี่ยนนะฮะไม่ได้เสี่ยงเซ็มซี
เปลี่ยนเป็นให้น้องเพชรลูกชายเนี่ยจับตัวเลขจากหายโบราณนำโชค

ซึ่งตั้งอยู่ที่หน้าหุ่นรัชนีลูกทุ่งผู้ล่วงลับ

อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเรียงตัวเลขนี้มาจากไหนยังไง

ออกสูงออกสูงออกสูง เนี่ยอย่างนี้แหละ หมายเลขได้แก่ กลับดีๆนะกลับดีๆ นะอุ้ยทำไมมัน
เก้า หก เจ็ดอ่าดูกันชัดๆดูกันชัดๆ นี่ฮะ
แล้วก็ไม่น่าเชื่อครับที่ คุณเพชรจับขึ้นมาเนี่ยเลขเมื่อสักครู่เนี้ยไปตรงกับหมายเลขทะเบียนรถของคุณไกรสอนนะฮะ
คือพอลูกชายจับได้เลขนี้พ่อนี่แบบโอ้โหอุทานขึ้นมาเลย บอกเนี่ยเมื่อเช้าแม่พึ่งนี่ก็นั่งรถมากับพ่อด้วยนะเนี่ย
แล้วตรงเลยนะฮะเลขนี่เหมือนกันเลยนะครับ อ่าอันนี้คือที่วัดภาษีเอกมัยนะครับทุกผู้ชมครับเพราะว่าหุ่นของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ย
เขาก็จะมีอยู่หลายจุดนะอย่างอีกจุดหนึ่งก็คือที่บ้านเกิดนะครับที่สุพรรณบุรีฮะ
วัดทัพกระดานนะฮะอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนี่ฮะคือสาราใหญ่เนี่ยปิดนะครับ
แต่วันนี้ทางน้องสาวนะครับก็คือคุณสลักจิตดวงจันทร์นักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งนะครับ
น้องสาวของคุณพุ่มพวงก็มาทำพิธีทำบุญนะครับมาตั้งแต่เช้าฮะก็มีหลายท่านมาร่วมพิธีกันนะครับ
ตักบาททำบุญกันวันนี้ก็เป็น แกงป่าน้ำพริกกะปินะฮะที่มาตักบาททำบุญเป็นเมนูโปรดของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
แล้วก็มีศิลปินท่านต่างมาสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน
เพื่อสร้างสีสันให้กับแฟนเพลงทั่วประเทศได้ดูกัน

ผู้ที่ราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับพุ่มพวงดวงจันทร์นับถือเสมือนพ่อ
เป็นผู้ชักนำเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่งคนแรกเลยเนี่ยจนพุ่มพวงดวงจันทร์ชื่อเสียงโด่งดัง
ก็มาร่วมงานด้วยเพลงแหล่นี่ต้องคุณอาวัยพฤษเลย
เขาก็ไลฟ์เฟซบุ๊คกันนะครับไปถึงแฟนเพลงทั้งหลายเพราะว่าปีนี้ไม่มีคอนเสิร์ต
ก็แหล่เพลงกันร้องเพลงกันนะครับคุณอาวัยพฤษเนี่ยร้องแหล่เพลงถึงพุ่มพวงนะครับ
แฟนเพลงก็เลยบอกว่าโอ้โหอยากให้คุณพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณเนี่ย
หลังจากร้องเพลงแล้วเขย่าเซียมซีหน่อยสิ

เสื้อสีขาวนี่คุณเป่าวลี ใช่ค่ะคุณเป่าเป่าวลี
นักร้องลูกทุ่งสาวนะฮะซึ่งก็โด่งดังมาจากผลงานเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ น้องเปล่าปาวลีนี่ก็มาทุกปี

คุณเสรีรุ่งสว่างนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอีกท่านหนึ่งเนี่ย

ก็มาร้องเพลงช่วงไลฟ์เฟซบุ๊คให้กับ แฟนได้ฟัง

นี่ฮะแล้วแฟนคลับก็ให้คุณเสรีก็เสี่ยงเซียมซีเหมือนกัน
โอ้โหนี่จะเอาเลขกี่ชุดกันคะเนี่ย นี่ฮะ ไหนก็เอาแต่นะ แกจะให้เขย่านานดิ เออเอาเอาทำไมมันมีเลขข้างอยู่ เลขตัวเดิมอะ เนี่ยมันเลขตัวเดิมอะ เลขตัวเดิม เลขตัวเดิม เอาเหรอ อะในเมื่อ

เมื่อแกให้ตัวเดียวฉันก็เอาตัวเดียวนี่แหละ
เลขเก้าก็ไปแทงเก้าเก้ากันแล้วกัน
นี่ฮะ ท่านคงได้ยินกันหมดแล้วล่ะ
ไม่พูดซ้ำนะ นะ
นักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะอาสยามวันนี้ก็มาร่วมพิธีด้วยนะครับ
มาไหว้ แม่พึ่งนะครับ

บอกว่าโอ้โหเมื่อคืนนี้ก่อนจะมาเนี่ย
ฝันถึงแม่พึ่งนะฮะ อ่า อ๋อ
ทำให้รู้สึกว่ายังไงต้องเดินทางมาไหว้แม่พึ่งในวันนี้ให้ได้
แล้วเธอก็เสี่ยงเซ็มซีด้วยฮะ

อ๋อ เราเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงเซียมซีใช่ไหมคะ

แล้วแดนเซอร์ก็ได้เลขสองแปดเหมือนกัน
คุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ

ชื่อเดิมเนี่ยคือรำพึงจิตหารนะครับ
เกิดสี่สิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับ
แล้วก็เสียชีวิตลงเมื่อ สิบสาม มิถุนายนปี สองพันห้าร้อย
วันนั้นที่เสียชีวิตคือสามสิบเอ็ดปี
ตอนนี้ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะฮะแห่งการจากไป

เพลงเนี่ยทุกคนยังจำได้ร้องได้
คือต้องบอกว่าแม้จะดังในวันนั้นแต่ทุกวันนี้เนี่ย

ใช่ ดอกจำปา หนุ่มๆกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยนุ่งกางเกงขากล้วยแบบไทยก่อสุรา เช้าเซเย็นเซ จึงได้เปมาเยี่ยมมาหา เห็นตอนไม่เมา บอกว่าเราไม่
ปีนี้ครบรอบการจากไปนะฮะ

คือเพลงนี้ผมคุยกับน้องนะ
ที่ตัดต่อภาพเพื่อจะออกรายการ

เอาภาพของคุณพุ่มพวงของแม่พึ่งเนี่ย

เผื่อท่านผู้ชมคิดถึงจะได้ฟังเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
แบบต้นฉบับของคุณพุ่มพวงที่ร้องเอาไว้เนี่ย

แล้วผมก็เดินไปหาน้องน้องที่จุดที่เป็น

ผมเดินไปผมบอกว่าอ้าวได้เพลงแล้วเหรอ

เขาอึ้งแล้วบอก พี่อุ๋ยอย่ามาตลก
พี่อุ๋ยมาอำอะไรพี่อุ๋ยมาตลกอะไรบอกเอ้าก็นี่ไงพี่จะมาฟังเพลงของคุณ
เอาเพลงไหนเอาท่อนนี้ใช่ไหมอันนี้เพลงนี้เลยใช่ไหม ตอนนั้นผมได้ยินเพลงเสียงอ่าเพลงเพลงสาวนาสั่งแฟน สาวนาสั่งแฟน มีเวลา อ่า อ่า เพลงนี้ อ่า เนี่ยเนี่ย ผมได้ยินเพลงนี้เข้าหูเลย จริง ๆผมก็เดินได้ยิน แล้วตกลง
พี่ขอฟังอีกทีซิเอาท่อนไหนยังไง
น้องบอกยังไม่ได้หากันเลยในเครื่องเนี่ย
เป็นสิบเครื่องเครื่องตัดต่อเนี่ย
ไม่มีสักคนนึงยังไม่ได้โหลดอะไรมาเลย

ไหม้เลยเนี่ยโอ้โหในฝ่ายข่าวเนี่ยผม

หรอ คิด คิดแบบเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะ

แต่ว่าเนี่ยก็ทำให้ไม่รู้นะ

ผมก็เพิ่งเจอกับตัวผมก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้กับตัว
ผมบ่อยนะแทบไม่เคยเจอเลย

จะนั่งอึ้งอะไรกันก็จะมาดูเพลงไง

แล้วมีอะไรในใจไหมว่า

ไม่มีแล้วฮะนอกจากความคิดถึงครับ